คนรักกันยังอยู่ที่วงการศิลปินนักร้องนะคะคุณเอ๊ะจิรากร
ดิฉันให้คนนี้นะเป็นคุณพ่อลูกดกศิลปินลูกดกไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าภรรยากำลังจะคลอดทายาทคนที่สามแล้วนะคะ
ตอนนี้ท้องได้เจ็ดเดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แหมนี่นะเราก็ยินดีด้วยจริงนะคะ
โดยทั้งคู่ก็ได้มาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนี่แหละว่า
พร้อมอวดท้องอายุคันเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะคะ
คุณภรรยาเขาสวยแล้วเห็นเขาท้องอยู่นะ
ตอนนี้ค่ะได้เลิกคลอดลูกแล้วนะคะวันที่เก้ากรกฎาคมนี้
พร้อมกับประกาศทันทีเลยว่าหลังจากนี้ขอปิดอู่จ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ก็สี่สิบแล้วจ้า
ค่ะ

ใช่ทานทุเรียนได้วันละสองลูกนะคะ
ใช่ลูกนะพี่
พ่อเตรียมไงบ้างคะรับขวัญน้อง
เตรียมไถนา หนักขึ้นไปกว่าเดิมครับผม
ใช่พี่เพราะสามคนเนาะยังไงก็
ว่างเองรับงานอยู่นะครับ

อู่ครับเพราะตอนแรกว่าจะทำหมันเอง
แต่ทีนี้พอทำหมันเองราคานี้
แต่ถ้าเขาทำมันเองอีกราคานึง
เฮ้ยเราจะทำเองทำไมเรา

พอครับผม พอพอพอ
ท้องอีกคนผมคงท้องเองแล้วล่ะค่ะ
คือไม่ได้อะไรเนาะ เรื่องเงินล้วน ยังไงคะ

ถ้าเกิดว่าให้ตัวเองทำเนี่ยอีกราคานึง

ก็เลยเลือกภรรยาดีกว่า นะคะเขาก็คิดกันมาแล้วนะคุณ

โดนนี่ค่ะคุณแฟนเพลงฉีดน้ำใส่ด้วยนะคะ

แต่ว่าฉีดปากกับฉีดตานี่แหละ

แต่ถ้าฉีดเล่นผ่านอย่างนี้ได้

แข็งแรงดีแล้วครับผม เออที่ผ่านมานะ
จากนักร้องอยู่บนเวทีแล้วจะโดนฉีดน้ำนะนักข่าวของเราเองก็เหมือนกันนะคะ

นี้เนาะนี่ถ้าไม่บอกว่าลูกสามนี่

ดูแบบเออลีลาได้อยู่